เอาละครับแต่ว่าผมพาไปเที่ยวแต่เป็นต่างประเทศ
ไม่รู้ว่าคุณสองคนกับคุณผู้ชมอยากจะไปที่นี่หรือเปล่า

เพราะไปในพื้นที่ที่เคยเกิดสงคราม

เลยนะครับเอาไปดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยว
ที่จะพาไปเที่ยวนี้ลักษณะจะเป็นอย่างไร

ยื่นขอจดทะเบียนสิทธิบัตรการค้าโปรแกรมทัวร์

ซึ่งโปรแกรมนี้มีแผนจะเริ่มขึ้นในปีหน้า
โดยจะนำนักท่องเที่ยวไปเยือนเขตสงครามในซีเรีย
เป็นเวลา สี่ถึงห้า วัน
ไปอยู่แบบนี้ไปอยู่และสัมผัสกับบรรยากาศของสงคราม
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ไม่ถูกนะ ห้าหมื่นสี่พัน บาท
ครอบคลุมค่าตัวเครื่องบินที่พักอาหารและไกด์นำเที่ยว

กำลังจะถามอยู่เลยว่าไปแบบนี้มีประกันภัยให้หรือเปล่า

ฉะนั้นใครที่จะไปก็เพิ่มวงเงินทำประกันชีวิตซะ

แล้วก็ชื่อทัวร์นี้ว่าใช้ชื่อว่าอาซาทัวร์
เป็นการตั้งชื่อตามนามสกุลของประธานาธิบดีซีเรีย
นายบาชาอัลอาซาสนั่นเองนะครับ
ซึ่งให้ความช่วยเหลือเมกาโปลิสในการยื่นขอจดทะเบียน

บอกว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่อยากเห็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า
ซึ่งโปรแกรมทัวร์นี้จะให้นักท่องเที่ยว
อยู่ห่างจากแนวหน้าการสู้รบในระยะใกล้ชิดที่สุด

ห่างเพียง หนึ่ง กิโลในแนวหน้าการสู้รบ
เมตรไม่ไกลนะใกล้นิดเดียวนะฮะ

โดยจะไม่เข้าใกล้ไปกว่านั้นนะครับ
ทั้งยังกล่าวว่าปัจจุบันมีนักศึกษาชาวซีเรียเรียน
อยู่ที่มหาวิทยาลัยในรัสเซียเป็นจำนวนมาก
ไม่ต้องกังวลหรอกเรื่องการหาร่ำแปลภาษา
ขณะที่คนซีเรียเขาก็คุ้นเคยกับคนรัสเซีย
จากกองกำลังรัสเซียที่ถูกส่งเข้าไปในซีเรีย
แล้วก็ยังเชื่อว่าจะมีชาวซีเรียจำนวนมาก

ยินดีที่จะเสนอที่พักราคาถูกให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ได้ติดต่อหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ก็ยังระบุว่ายังไม่มีการยื่นขออนุญาต
ซึ่งบริษัทไม่สามารถขายทัวร์นี้ได้นะตอนนี้
นอกจากนี้การนำนักท่องเที่ยวเข้าไปในเขตสู้รบ

เพราะบริษัทไม่สามารถรับรองความปลอดภัย
ในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวได้เลยนะฮะ
ผมก็แค่เอามาบอกกล่าวเล่าให้ฟังกันนะฮะ
ถ้าคุณสองคนสนใจก็เตรียมควักกระเป๋า ห้าหมื่นสี่พัน บาท

ขอไปเที่ยวลมหนาวที่ภาคเหนือก่อนแล้วกันค่ะ